ครับมีแม่ของพลทหารนายหนึ่ง
ซึ่งพลทหารนั้นอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ
ปรากฏว่าไปโดนกลุ่มวัยรุ่นรุมทำร้าย
แล้วก็ใช้อาวุธมีดแทงเข้าที่ท้อง
หลายต่อหลายครั้งหลายต่อหลายแผล
ทำให้ลูกชายซึ่งเป็นพลทหารได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้า

ผู้เป็นแม่ออกมาร้องทุกข์ร้องเรียน
บอกว่าคดีมันเกิดตั้งแต่สี่ธันวาคมแล้ว
เดือนนี้มันจะเข้าใกล้เดือนกุมภาพันธ์จะสองเดือนแล้ว
ใกล้แล้วนะใกล้จะสองเดือนเต็มแล้วนะคะ
ยังไม่มีความคืบหน้าเลยนะครับ
แล้วก็ลูกชายของเธอเองยังบาดเจ็บสาหัส
ตอนนี้อนาคตไม่มีแล้ว
หมดอนาคตในการเป็นทหารต่อเลยนะครับ
นี่ผู้เป็นแม่และผู้เป็นพี่สาวมาร้องทุกข์นะครับ
โดยเป็นความทุกข์ใจของนางสมทรงบุภา
ซึ่งเดินทางมาพร้อมกับลูกสาว
เพื่อติดตามความคืบหน้าคดีที่พลทหารสมเกียจบุภาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ถูกชายกลุ่มวัยรุ่นรุมทำร้าย
และใช้มีดแทงเข้าที่บริเวณหน้าท้องหลายครั้ง

ก็เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นวันที่สี่ธันวาคม

ภายในบ้านกอกตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
โดยบอกว่าเหตุการณ์นี้ผ่านไปสองเดือนแล้วนะคะ
คดียังไม่มีความคืบหน้า
ทั้งที่มีหลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
เห็นพฤติกรรมของคนร้ายชัดเจน
แต่ตำรวจก็ยังไม่สามารถจับกลุ่มคนร้ายได้
ส่วนสาเหตุที่ลูกชายถูกกลุ่มของผู้ต้องหาบรุมทำร้ายนั้น
เพราะเข้าใจผิดว่าเป็นการมองหน้าหาเรื่องกันหรือเปล่า
ในสถานบันเทิงแห่งหนึ่งเท่านั้นเอง
และตอนนี้ลูกชายยังพักรักษาตัว
อยู่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
แล้วก็ต้องติดตามอาการอย่างใกล้ชิด
ก่อนหน้านี้ผ่าตัดใหญ่ไปแล้วถึงสามครั้ง

อีกทั้งอวัยวะภายในที่สำคัญเนี่ย

ส่งผลให้เป็นบุคคลพิการแล้ว และไม่สามารถที่จะเป็นทหารต่อไปได้ นอกจากนี้นะฮะผู้เป็นแม่ยังจะต้องคอยเดินทางไปกลับขอนแก่นกรุงเทพ ค่ะ
เพื่อเฝ้าดูอาการลูกชายที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
และก็ต้องไปดูเรื่องของคดีที่จังหวัดขอนแก่น

ช่วยจับกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุ
มาดำเนินคดีให้เร็วที่สุดนะครับ
ในเรื่องนี้เองทางด้านของพันธ์ตำรวจเอกชุมพล
หันสนาภูมิกับการสพบ้านเป็ด
บอกว่าได้มีการเรียกประชุมตำรวจชุดสืบสวนแล้วนะครับ

ตามภาพที่ได้จากกล้องวงจรปิดของร้านสะดวกซื้อจำนวนสามคน
กำลังประสานให้ชุดตำรวจสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาคสี่

และหากใครพบเบาะแสคนร้ายนะฮะ
ตามรูปที่ตำรวจเริ่มแจกจ่ายกันแล้ว
ขอให้แจ้งเบาะแสมาที่สถานีตำรวจภูทรบ้านเป็ด
เพื่อจะได้จับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้นะครับ
แต่ผู้เป็นแม่และผู้เป็นพี่สาวของพลทหารวัย ยี่สิบเอ็ด ปีเนี่ย

อยากให้เร่งรัดคดีด้วยนะครับเพราะว่า